อ้าวทางพอบอกขอพูดหน่อยพอไหนฮะพอที่เมื่อวานนี้มีภาพคุณครูสาวที่เป็นภรรยากระโดดเกาะหน้ารถอ่าแล้วทุบทุบทุบนี่นี่นี่นี่ทุบกระจกล้าวเลยอ่ะเนี่ยเหมือนจะไม่ให้ออกจากบ้านอ่ะค่ะมีดึงที่ปัดน้ำฝนนี่เห็นไ
ที่เป็นสามีของเธออยากจะเลิกกับเธอทิ้งคว่างปล่อยให้ดูแลหนี้สงหนี้สินอะไรต้องรับผิดชอบอยู่
คนเดียว แล้วก็ทิ้งลูกที่นอนป่วยอยู่ด้วยเธอบอกงี้ อยาก
จะฟ้องไปถึงเรื่องของจริยธรรมด้วย วันนี้ตัวของสามี
ของคุณครูท่านนี้บอกขอชี้แจงหน่อยค่ะนะขอให้ฟังใน
ฝั่งเขาบ้าง อ่า นี่ฮะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับความ
จริงคลิปนี้เกิดขึ้นตั้งแต่สิบหกธันวาคมนะครับ บ้านพัก
หลังหนึ่งที่อำเภอพระแสงจังหวัดสุราชธานีตามภาพแล้ว
คือกระโดดขึ้นหน้ารถคันนี้ทุบกระจกให้หยุด คนขับ
ก็ไม่หยุดแล้วก็เป็นภาพเหมือนกับนี่เลี้ยวเข้ามา
จอดที่บ้าน อ่าแล้วมีเสียงเด็กร้องด้วยนะ อ่า ค่ะ อืม
นี่นะฮะ แล้วคุณครูท่านนี้นะฮะผู้หญิงท่านนี้ก็ออก
มาร้องขอความเป็นธรรมผ่านสื่อมวลชนด้วยถ้าย้อนไปฟัง
ทางผู้หญิงที่อยู่ในคลิปเนี่ยนะคุณครูผู้หญิงคนนี้
นะฮะวันนี้เนี่ย ได้นำหนังสือไปยื่นที่ศูนย์ดำรงธรรม
จังหวัดสุราธานี เพื่อขอความช่วยเหลือ บอกว่าถูกสามี
ทำร้ายร่างกายแล้วไม่รับผิดชอบปล่อยให้แบกรับหนี้สิน
อยากให้พิจารณาเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมด้วยเพราะสามี
เนี่ยเป็นถึงผอเขตพื้นที่การศึกษา อยู่ในพื้นที่ นี่ฮะ ค่ะ
ขณะเดียวกันนะครับ คุณครูผู้หญิงนะครับบอกว่าเล่าย้อน
เลยนะเจอกันตั้งแต่นู้นปีหกสองสามีเนี่ยมาจีบนะตอนที่เธอ
ทำงานเป็นครูใหม่สามีตอนมาจีบใหม่หวานมากบอกรัก
บอกคิดถึง ก็ตัดสินใจคบหาแล้วก็แต่งงานด้วยเมื่อปีหกสาม
มีลูกด้วยกันหนึ่งคนเป็นผู้หญิง มีลูกสาวเมื่อปีหกสี่ ทีนี้
เมื่อช่วงเดือนตุลาคมหกสี่เนี่ยสามีได้รับตำแหน่งเป็นผู้อำนวย
การเขตการศึกษาพื้นที่แห่งหนึ่งในสุราชธานีทีนี้เริ่ม
เปลี่ยนไปแล้ว อันนี้เธออ้างนะบอกสามีเริ่มมีท่าทีเปลี่ยน
ไปมีชวนทะเลาะมีทำร้ายร่างกายเธอไม่กลับบ้านพยายามตี
ตัวออกห่าง วันที่เกิดเหตุที่เห็นในคลิปกล้องหน้ารถน่ะ
ธันวาคม เธอบอกเธอต้องกระโดดขึ้นหน้ารถสามี เพราะทะเลาะกับ
สามีเรื่องเงินทองแล้วก็เรื่องอื่นแล้วสามีจะขับรถหนี
ออกจากบ้าน เลยตัดสินใจกระโดดขึ้นรถเลย นี่ฮะแล้วก็กระชากเนี่ย
ปัดน้ำฝนทุบกระจก แต่สามีก็ยังพยายามใช้ความเร็วแล้ว
ก็เบรกเหมือนกับตั้งใจจะสะบัดรถให้เธอเนี่ยหลุดลงมา จนสุด
ท้ายเนี่ยสามีต้องเลี้ยวรถเข้าบ้านแล้วแม่เธอก็ทนไม่ไหว
ต้องมาช่วยเอาไม้กวาดเนี่ย ที่เป็นไม้กวาดทางมะพร้าวมาทุบ
สามีเพราะว่าตอนนั้นสามีเนี่ยกำลังมาทุบตีเธอตอนที่จอด
รถแล้วลงมา แล้วสามีเธอยังใช้เท้าเนี่ยถีบแม่เธออีกก่อน
จะขับรถหลบหนีออกไปจากบ้าน หลังเกิดเหตุนะครับ ทางฝั่งของ
ภรรยาเนี่ยคุณครูเนี่ยฮะครูผู้หญิงท่านนี้บอกว่าไปแจ้งความ
ให้เธอ แถมยังจะฟ้องหย่าเธออีกแล้วบอกจะเอาลูกไปเลี้ยง

แล้วก็ส่งเอกสารที่มีสัญญาแนบท้ายการหย่ามาให้เธอเซ็นอีก
แต่เธอบอกยังไงเธอก็ไม่เซ็นเพราะมันเป็นการเอาเปรียบกัน
แม้สามีจะอ้างว่าเธอไม่สามารถทำอะไรได้รู้จักคนใหญ่คนโตมากมาย
แต่เธอก็ไม่ยอม นี่เธอก็ให้ดูร่องรอยของบาดแผลต่างที่ถูกสามีทำร้าย
นะทางฝั่งผู้ชายค่ะนี่เธอบอกเธอไม่รู้จะทำยังไงฮะตอน
ตอนนี้ก็เลยต้องมาร้องขอความเป็นธรรมผ่านสื่อมวลชน
ไปยื่นเรื่องร้องทุกข์เอาไว้ที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดสุราชธานี
เพื่อจะส่งเรื่องไปยังผู้ราชการจังหวัดสุราธานี
ในฐานะเป็นผู้บังคับบัญชาของข้าราชการในจังหวัด
อยากให้ท่านผู้ว่าเนี่ยเรียกสามีเธอมา
แล้วเอามาคุยกันมาเคลียร์กันว่าจะเอายังไง

ไอ้แบบสัญญาแนบท้ายเอกสารการหย่า
แล้วที่เธออ่านแล้วมันไม่เป็นธรรมกับเธอเลย
คือต้องมาเคลียร์กันให้ชัดว่าจะเอายังไง
หนี้สินเรื่องของลูกอะไรด้วย
แต่เรื่องที่ว่าจะกลับไปอยู่เป็นครอบครัวอีก

จะหย่าแบบไหนยังไง ทีนี้เราหาจังหวะที่เขาจะหยุดรถเพื่อจะไปหน้าแล้วก็กระโดดขึ้นรถแล้วก็เอาเอาข้อศอกขวาค่ะ ทับลงไปที่กระจกแล้วบอกว่าให้หยุดให้หยุดพอแล้วอยู่กับลูกอยู่เพื่อลูก ทั้งทั้งตัวไม่รู้
ใครผิดใครถูกตรงนั้นก็ต้องต้องต้องยื้อไว้ก่อนเพราะความที่เราเป็นแม่ไม่อยากให้ลูกขาดพ่อเขาทำเหมือนเราเป็นเมียน้อยออกงานไม่ได้เดินคู่ไม่ได้ ซึ่งมันไม่ใช่ครอบครัวเหมือนเขาปิดกั้นเราทุกอย่างเหมือนเขามีใครอยู่แต่เราไม่มีหลักฐาน อันนี้คือ
ยังไงเราก็คงไม่กลับไปเหมือน ไม่กลับค่ะ ไม่กลับแน่นอน เพราะอ่า ยืนกับขาสองเท้าพยายามอ่านหนังสือสอบบรรจุไว้ได้เหมือนที่สามีประมาทไว้ ว่าเราโง่คนเป็นสามีพูดแบบนี้ว่าเมียโง่สอบบรรจุไม่ได้ เราก็ต้องสอบไปได้ แล้วก็เลี้ยงลูกได้
ขณะเดียวกันนะครับแม่ของฝั่งของคุณครูผู้หญิงท่านนี้นะครับ
ครอบครัวของลูกสาวนะแต่วันเกิดเหตุที่ลูกสาวกระโดดเกาะหน้ารถสามีเนี่ย
ทนไม่ไหวจริงต้องเข้าไปช่วย เพราะถ้าลูกสาวจับไม่ได้ยึดไม่ได้
เหวี่ยงตกลงไปเนี่ยเผลอถูกเหยียบซ้ำไปแล้วรถเหยียบซ้ำไปแล้ว
แต่พอลูกเขยจอดรถยังลงมาทำร้ายลูกสาวซ้ำอีก
เลยต้องเข้าไปช่วยแล้วก็โดนไปด้วย อันนี้มุมนี้นะมุมฝ่ายหญิงกับคุณแม่นะครับ
ท่านผู้ชมครับทางฝั่งของผอนะฮะสามีของคุณครูผู้หญิงเนี่ย
คุณสุชาดาสิริคงผู้สื่อข่าวของเราได้ไปคุยด้วย นี่ผอสำเริงนะฮะ
ซึ่งเป็นผอเขตพื้นที่การศึกษา เพื่อพัฒนาการศึกษาปฐมศึกษาสุราษฎร์ธานี
พอสำเริงบอกขอชี้แจงหน่อยขอให้ฟังในมุมของผมบ้าง
รับว่าเป็นคนขับรถตามที่อยู่ในคลิปจริง
แต่ที่ภรรยาบอกว่าจะหนีออกจากบ้านอะไรยังไงเนี่ยไม่ใช่
ความจริงเนี่ยผมกำลังจะขับรถกลับเข้าบ้าน แต่ภรรยานั่นแหละมาขวางอยู่หน้าบ้าน ไม่ให้เข้า
แล้วพอจอดรถได้แล้วเนี่ยไม่ได้ลงไปทำร้ายร่างกายภรรยาด้วย
ภรรยากับแม่ยายนั่นแหละ เข้ามาตบมาตีเอาไม้มาไล่ตีผมจนผมบาดเจ็บ
ซึ่งพอสำเริงบอกว่าเหตุการณ์ช่วงนั้นเนี่ยผมก็มีหลักฐานนะ
มีร่องรอยบาดแผลต่างตามร่างกายด้วยแต่ ขอเก็บไว้เอาไปใช้ในชั้นศาลก็แล้วกัน
เพราะจะต้องฟ้องหย่าภรรยา
ส่วนปัญหาระหว่างตัวของพอสำเริงกับภรรยาเนี่ย
พอสำเริงบอกว่าส่วนใหญ่เนี่ยมันเกิดจากเรื่องที่ภรรยาหึงหวงเข้าใจผิดคิดว่าตัวเขาเนี่ยมีเมียน้อย ทั้งๆที่มันไม่จริงเลย
แล้วก็มีปัญหากันเรื่องเงินทองค่าใช้จ่ายในครอบครัวก็เลยมีปากเสียงกันบ่อย
จึงตัดสินใจขอหย่าแต่ฝ่ายภรรยานั่นแหละไม่ยอมหย่า
ที่ต้องออกมาชี้แจงวันนี้เนี่ยเพราะฝั่งภรรยาไปให้ข่าวบิดเบือนความจริงมากเหลือเกิน
จนทำให้เกิดความเสียหาย ถามว่ายังรักภรรยาคนนี้ไหม
พอสำเริงบอก รักมากนะฮะ รักมาก แต่มันเกิดอะไรยังไงขึ้นเนี่ยเดี๋ยวลองฟังนะฮะ เมียหลวงเกาะรถผัวผอเขต ก่อนหน้านี้ก็ยังพอมีบ้างอยู่เล็กน้อยนะครับที่เวลา
ก็ได้สารพัดอยู่นะเขาคิดมาดูไปเองต่างแล้วก็มามาลงที่เรา
ในเมื่อเขา ไม่มีเยื่อใยไม่มีความรักกับเราเรียบร้อยแล้วก็ปล่อยเขาไป
คือพอสำเริงบอกถามว่ารักเขาไหมเนี่ยยังรักเขาอยู่
แต่ดูเหมือนเขาจะไม่มีเยื่อใยกับเราก็จะปล่อยเขาไปก็แล้วกัน

ขณะเดียวกันนะครับเจ้าหน้าที่ในสำนักงานเขตนะครับที่คุณสุชาดาได้สอบถามเนี่ย
ยืนยันว่าผอสำเริงไม่ได้มีพฤติกรรมอย่างที่ภรรยาเนี่ยตามหึงหวง
ว่าเจ้าชู้จะมีคนอื่นอะไรต่างนานา คือทางเจ้าหน้าที่เขาบอกที่พูด
นี้เนี่ยไม่ได้ว่าเข้าข้างผอนะ แต่ยืนยันว่ามันไม่มีจริงๆแล้ว
บางทีงานราชการมันต้องล่วงเวลาบ้างแล้ววันนั้นพกมีดมาด้วยไง
ไม่มีแต่ได้รับบาดเจ็บเพราะเราช่วยกันกันไว้
ซึ่งพฤติกรรมนี้มันไม่ใช่ไงเรื่องครอบครัวก็จริง
แต่ว่าคุณไม่ใช่จะมาทำที่นี่ แล้วก็คุณก็ต้องให้เกียรติสามีคุณด้วยใน
เพื่อให้ขับมาส่งที่บ้านญาตินะฮะ ค่ะ
มาแบบไม่มีอะไรติดตัวเลย ช่วงแรก
ภรรยาของพอก็มาตามง้ออยู่
แต่ว่าทางผอสำเริงเนี่ยเขาไม่ยอมแล้วเขาบอกถึงจุดแตกหักแล้ว
ขอฟ้องหย่าแล้วก็ยุติเรื่องราวทั้งหมดซึ่งญาติญาติฝั่งของฝ่ายชายเขาบอก
เขาก็ทำอะไรกันไม่ได้ก็นอกจากให้กำลังใจนะ
เพราะเป็นเรื่องของคนสองคนค่ะเอาทีนี้ทางฝั่งครูผู้หญิงเขาไปยื่นเรื่อง
ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัด ถึงท่านผู้ราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ
ล่าสุดนะฮะท่านผู้ว่าวิชวุฒิจินโตนะครับ
ผู้ราชการจังหวัดสุราชธานี ซึ่งมีตำแหน่งเป็นกรรมธิการการศึกษาจังหวัดสุราษฎร์ธานีด้วย
บอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องในครอบครัวก็จริง แต่หากผลการสอบสวนออกมาเนี่ย
พบว่ามันส่งผลกระทบถึงเรื่องหน้าที่การงานต่างแล้วมีผลทางวินัย
ก็คงต้องพิจารณาไปตามขั้นตอน ไม่ว่าจะเป็นผอเขตหรือว่าทางคุณครูก็แล้วแต่ ค่ะ
ส่วนเรื่องจะฟ้องหย่งฟ้องหย่าอะไรก็เป็นเรื่องที่ทางสามีภรรยา
เขาต้องไปเคลียร์กันต่อไป นี่ผมห่วงแต่ลูกนะไม่ใช่อะไรหรอก ค่ะ
นั่นน่ะสิคะน้องยังเด็กอยู่ด้วยอะ ใช่ค่ะคุณผู้ชมค่ะ สองขวบเอง